วันนี้เราให้คุณผู้ชมส่งเรื่องราวเกี่ยวกับความฝัน

แต่ดิฉันจะพาไปดูฝันของคนคนนี้
เขาบอกว่าคุณพี่คนนึงเนี่ยฝันฝันแปลกมากฝันว่าเจองู
เอาจริงนะฝันว่าเจองูเขาก็มีความเชื่อว่าอะไร

แต่คราวนี้ไม่รู้จะมีคู่หรืออะไร
เพราะว่าตื่นมาเนี่ยเจอที่ต้นอินทพรรมเนี่ยค่ะมีลักษณะแปลกออกกิ่งก้านออกใบเนี่ย

ไปดูไปดูไปเจอพญานาคแทนงู
เจ้าของความฝันที่เราพูดถึงก็คือ
คุณปนัดดาต่อแก้วนะคะ
เป็นชาวตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะ
คุณปนัดดาบอกกับทีมงานตลอดข่าวของเราอย่างนี้
บอกว่าเมื่อก่อนตัวเองเคยเป็นครูอัตราจ้าง

ก็เลยมาปลูกผักเลี้ยงวัวแล้วก็ขายลอตเตอรี่ด้วย
ซึ่งคุณปนัดดาเขามีกระท่อมเก่าหลังหนึ่ง
แต่เขาลื้อออกมาสองปีแล้ว

กระท่อมนั้นเนี่ยมักจะมีงูเห่า
มาอาศัยอยู่บ่อยเลยแล้วมาหลายตัวหลายครั้งด้วย
ซึ่งพอรื้อกระท่อมออกนะคะ
พี่เขาก็ไปปลูกผักสวนครัว
แล้วก็ปลูกต้นอินทพลัมเอาไว้อีกสองปีกว่าแล้วคุณนะ
ก็เก็บดอกออกผลกันว่ากันไปแบบนี้

ฝันค่ะฝันเห็นงูตัวใหญ่มาก
แต่งูไม่ได้มาทำร้ายอะไรเขาเลยนะ

พอตื่นขึ้นมาตอนแรกก็ตกใจแต่ว่าไม่ได้คิดอะไร
ไปดูต้นไม้อะไรต่างตามที่เขาปลูกไว้
เดินไปในสวนไปอะไรปรากฏว่า
ต้นอินทพลัมที่ปลูกไว้คุณ

เขาไปเห็นโอ้ตายไม่อยากจะพูดเนี่ยเหรอ

ออกมาลักษณะแบบนี้ครับคือต้นอินทพลัมที่ปลูกไว้เนี่ยค่ะ
แตกกิ่งก้านใบออกมาเป็นหยัก
มีสีเขียว คล้ายกับพญานาค ใช่ไหม อืมอ่า
ปกติอินทภารำก็จะเป็นปาล์มชนิดหนึ่ง
ใบมันเราจะนึกออกเป็นแฉกค่ะ
คือพี่เขาก็เลยเชื่อว่า
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นเจ้าปู่ศรีสุโธจากคำชโนธ

แล้วก็อยากจะไปกราบไหว้ท่านพอดี
ลักษณะคล้ายเลยคล้ายพญานาค

คุณพี่ปนัดดาแกก็จุดทูปเสี่ยงทายเลย
แล้วก็นำแป้งมาทาถูที่ต้นอินทพรรม
แล้วแกบอกว่าแกก็เห็นบางสิ่งบางอย่าง
ตรงจุดที่ทาแป้งด้วยนะ
เออแกบอกอย่างนี้เดี๋ยวแกจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
เพราะจริงแกขายลอตเตอรี่อยู่แล้ว
ออแต่ชาวบ้านเพื่อนบ้านอะ

มามาซื้อลอตเตอรี่กับแกเลย

ถ้าคุณจะซื้อแบบถูกกฎหมายเป็นสลากินแบบรัฐบาลแบบนี้

เห็นงูแล้วงูมันเข้ามาจะฉกผมผมกระโดดข้ามกระโดดข้ามงูแล้วงูมันฉกตรงจุดศูนย์ถ่วงผมพอดีเลย
ตกใจเฮ้ยรีบกุมเลย เป็นไงตรวจสอบแล้ว
หัวใจไว้ก่อนตกใจใจคอไม่ค่อยดี